ผู้ชมค่ะพาไปเสพความสวยดีกว่า

นักร้องสาวกระแสดี

นอกจากจะชุดดีลีลาแพรว

ทุกครั้งที่ขึ้นโชว์โอ้โห

น
อ่าฮือฮือฮือ

เพื่อเธอเธอคนเดียว

รักในจริตการส่องกระจก
พกไปเช็คความสวยบนเวทีไปเลยสิคะเออทับใจ